ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนต้องการรับเงินเยียวยาช่วยเหลือเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนจากทางรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
ก็แน่นอนว่ามีหลายคนที่ได้ อีกหลายคนที่ไม่ได้นี่ก็มี
ทุกวันนี้นะครับผู้ที่เขาลงทะเบียนแล้วไม่ได้เนี่ยนะฮะก็ยังเดินทางไปที่กระทรวงการคลังนะครับอยู่แถวถนนพระรามหกนะครับ
อย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นวันนี้เนี่ยในกรุงเทพมหานครฝนตกหนักฝนตกหนักทั้งวันนะฮะ
แต่คนก็ยังเดินทางมาแบบไม่ขาดสายนี่นะครับ
ทางกระทรวงการคลังก็แจ้งมาหลายวันแล้วล่ะว่าถ้ามาแล้วก็ขออนุญาตไม่ให้เข้าข้างในนะ
อยู่ได้แค่ข้างหน้านะครับตรงนี้แล้วถ้าจะอุทธรณ์อะไรก็ไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
แล้วก็ไปกดที่ปุ่มยื่นเรื่องอุทธรณ์ขอทบทวนสิทธิ์ แต่การลงทะเบียนใหม่เนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่าหมดเขตไปแล้ว ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ก็มีคนมาเยอะนะครับสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งคนมารับเรื่องร้องเรียนต่าง
มารับฟังปัญหาต่างจากผู้ที่เดินทางมานี่ฮะมากันตั้งแต่เช้าอะครับ
ช่วงสายสายนี่ก็ฝนตกหนักแล้วนะฮะยันบ่ายยันเย็นนะครับ
มีเจ้าหน้าที่มารับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ช่วยตอบคำถามเบื้องต้นให้กับผู้ที่เขาเดือดร้อนนะครับ
แล้วก็ได้ทำการจดชื่อนามสกุล เลขประจำตัวบัตรประชาชนหมายเลขติดต่อเอาไว้สำหรับคนที่มาร้องเรียนนะ
แต่ก็อาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกันเกิดขึ้นบ้างนะฮะเดี๋ยวท่านดูบรรยากาศนะฮะ ค่ะ อย่างปัจจุบันเนี่ยมันก็มีธนาคารอยู่แล้ว ถ้าลงไปผิดเราเขาตัด

เจ้าที่นี่เจ้าที่ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้หรอกครับ เออมันต้องอย่างนั้นถ้าบอกคุณคุณก็ไม่รู้เรื่องคุณก็บอกกับผมว่าไม่รู้
นี่ที่หน้าประตูสี่กระทรวงการคลัง คือเอาตรงๆก็คือผู้ที่เดินทางมาเนี่ยเขาต้องการคำตอบ ว่าทำไมของเขาไม่ได้ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือตกลงของเขาจะได้หรือไม่ได้ หรือลงไปแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันเป็นปัญหาทางเทคนิคนะ
มันไม่ใช่ว่าเขาโกหกหรือว่าเขาข้อมูลไม่ตรงคุณสมบัติไม่ใช่เนี่ย
แต่เจ้าหน้าที่ที่มารับเรื่องเขาก็บอกว่าผมก็ไม่สามารถตอบได้
คือผมเนี่ยมาช่วยรับเรื่องร้องเรียน จดชื่อจดนามสกุลอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยแต่ผมก็ตอบไม่ได้
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าเอาก็ส่งเจ้าหน้าที่ที่ตอบได้มาไม่ได้เหรอ
ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้คำตอบที่ต้องการอะ นี่ไงเขาก็เลยยังต้องรออยู่ตรงนั้นอะ ใช่
ถูกต้องครับ อย่างนายนัทคมสุขสวัสดิ์ณอายุทยานี่อายุห้าสิบแปดปี
มีอาชีพทำกรงนกขายส่งอยู่ที่สวนจตุจักรเขามีร้านค้าอยู่ที่สวนจตุจักร
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเดินทางมาวันนี้
เพราะงานลงทะเบียนของเขาเนี่ยระบบแจ้งเตือนแจ้งกลับมาว่า
เลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงว่าก็ของเขาถูกต้องอะค่ะ
แล้วจะให้เขาทำยังไงไม่ถูกต้องแบบไหน
เพราะเขาตรวจเช็คอะไรทุกอย่างแล้วไปที่อำเภอมาแล้ว
บัตรประชาชนของเขาก็ถูกต้องแต่ระบบบอกว่าไม่ถูกต้อง
สำเร็จเพราะเลขประจำตัวประชาชนสี่ตัวท้ายผิด ผมก็ไปอำเภอ ครั้งที่หนึ่งอำเภอบอกว่าถูกผมมาลงใหม่ผิดอีก ไปอำเภอถามอำเภออำเภอเอาบัตรผมเข้าไปเข้าในเครื่องกดตรวจสอบ อำเภอบอกว่าบัตรคุณถูกต้องเลขคุณถูกต้องทุกอย่าง
มาลงใหม่ก็ตอบรับมาแบบนี้ครับ
นี่หนึ่งในปัญหาของหลายคนนะฮะมีอีกท่านหนึ่งเป็นผู้สูงอายุนะครับ
เดินทางมาร้องเรียนด้วยตัวเองนะ มีบางรายก็เป็นคนไร้บ้าน
บางคนเป็นคนเก็บของเก่า หารายได้เพื่อเอาของเก่าไปขายหารายได้เนี่ยนะฮะ
ทุกคนยืนยันว่าถ้าไม่เดือดร้อนไม่มีเงินจะกินเนี่ย
ถ้าเขามีรายได้ดีอะไรพวกนี้เนี่ยเขาคงไม่มาที่นี่
ก็อดเลยครับ ไม่ไม่เดือดร้อนก็ก็ไม่มานี่เขาขยันขยอมอยากรู้สาเหตุเพราะอะไรเราถึงไม่ได้ก็อยากเขาก็ดีนะ
น้องเขาก็ดีเขาช่วยเหลือเรื่องให้อะไรให้ ก็หาตังค่ารถมาแล้วกัน
ก็หลากหลายอาชีพครับวันนี้ขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ขับแท็กซี่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีค้าขายทั่วไปนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาทางเทคนิคอย่างเช่นพี่คนเมื่อกี้บัตรประชาชน
หมายเลขบัตรไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย ค่ะอันนี้ก็แปลกนะ
เพราะว่าพี่เขาก็บอกว่าก็บัตรประชาชนนี้ไปเช็คที่เขต
เขาก็บอกว่าก็เลขเนี้ยมันถูกแล้ว ก็ใช้มาตลอดชีวิต
ใช่ แต่พอลงทะเบียนอันนี้บอกไม่ถูกต้อง
ใช่เขาบอกว่าไปเลือกตั้งก็ใช้บัตรประชาชนอันนี้แหละ
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วทำไมลงทะเบียนไม่ได้อะ
ซึ่งตอนนี้ไม่สามารถลงได้แล้วเพราะว่ามันเลยกำหนดการเปิดลงทะเบียนเยียวยา
รับเงินห้าพันบาทตรงนี้แล้วนะฮะบางคนบอกว่าตอนที่เปิดให้ลงทะเบียน
เขาก็ทำไม่เป็นต้องไปให้คนอื่นทำให้แล้วก็ไม่ผ่านเกณฑ์
หรือว่าบางคนไปเจอเว็บไซต์ปลอม เพิ่งมารู้ว่าอ้าวที่ลงไปน่ะคือเว็บไซต์ปลอม
แต่จะมาลงใหม่ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วอย่างนี้หลายคนเขาก็มีปัญหามา
ก็อย่างเมื่อวานนี้เขาก็มาเรียกร้องก็บอกว่าอยากให้เปิดลงทะเบียนอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมอย่าง
ใช่เปิดแบบเก็บตกอีกสักรอบนึงได้ไหมสำหรับใครที่มีปัญหาทางเทคนิคอะไรแบบนี้เนาะ
เพราะว่าตอนนี้ทำได้แค่ไปทบทวนสิทธิ์ว่าเราได้เงินหรือไม่ได้เงินแค่นั้นเอง ใช่ครับ